นอกจากปั่นจักรยานแล้วนะคะ ตอนนี้เราเห็นหลายคนเลยนะคะ
เดินวิ่งจากจังหวัดตัวเองแล้วก็เดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร
พระสงฆ์จากเมืองจันทบุรีค่ะ
รวมถึงสองพ่อลูกที่มีอาชีพขายของเก่าจากพัทยา
เดินเท้านะคะจากจังหวัดก็เดินเท้าเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร
ตั้งใจที่จะมาสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ
พระสุริยาเดินดวงพระลูกวัดจากตรอกนองล่าง อำเภอขลุง
จังหวัดจันทบุรี เดินเท้าออกจากวัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง
ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ตั้งใจจะไปถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง เมื่อไปถึงพื้นที่อำเภอบางปะกงได้พบกับนายโชติมหาพันธ์และเด็กชายเสกสรรสาพิมาย อายุ สิบสาม ปี สองพ่อลูก ที่ยึดอาชีพขายของมือสองที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ก็ออกเดินทางไปเพื่อถวายสักการะพระบรมศพเช่นเดียวกัน ขณะนั่งพักทั้ง
มีจุดหมายเดียวกัน ก่อนที่จะมีชาวบ้านและหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราเข้าไปดูแล ทั้งสองพ่อลูกและพระตั้งใจเดินเท้า มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไปด้วยกัน เพราะว่าจะได้ดูแลกันด้วยนะคะ